อีกหนึ่งเรื่องใครที่เป็นสายแฟชั่น

วงการแฟชั่นต้องสั่นสะเทือน
เพราะว่าแฟชั่นชุดนี้ ต้องตั้งนโมสาธุสาธุกันเลยทีเดียวครับ
อ้าวนี่เลยครับ มาแล้ว
เสื้อลายหลวงพ่อคูณและอัคระยันต์
โอ้โหหลวงพ่อคูณช่วยคุ้มช่วยคุ้ม
นี่แหละครับโอ้โหมีมากมายหลายสีหลายรุ่นหลายแบบ
คือเหล่าบรรดาสาธุชนคนที่เคารพสัทธาในตัวหลวงพ่อคูณเนี่ย
เฮ้ยอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ต้องมีไว้ในครอบครองครับ
เสื้อตัวนี้อย่างที่บอกเป็นเสื้อที่แบรนด์ดังนะ
อันนี้เขาทำขึ้นมาจริงนะแบรนด์ดังเนี่ยเขาทำขึ้นมา
คือช่วงแรกแหละในตอนที่จะทำขึ้นมาเนี่ยนะ
เขามีการขอไงแล้วก็ยังไม่ได้รับการอนุญาต
และสุดท้ายล่าสุดตอนนี้ ได้รับการอนุญาตจากทางวัดบ้านไร่แล้วนะครับ เป็นไง
ก็ทำให้เกิดกระแสต่างเข้ามามากมาย
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมครับไปถามนะครับนาย
ธวัชชัยแสนประสิทธิ์วัยยาวัชกรวัดบ้านไร่
และเป็น กำนันตำบลกุฎ พิมาน อำเภอ ด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ไม่เป็น อย่างเขาคิด เหมือนพวกเราน่ะเราไม่ทำอย่าง เขาคิด
ก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้ครับว่ากรณีที่แบรนด์เสื้อผ้าดัง
นำรูปหลวงพ่อคูณไปทำเสื้อว่าตอนนี้ทางคณะกรรมการวัดบ้านไร่
ได้อนุญาตให้การใช้ภาพของหลวงพ่อคูณและอัคระยันติดลงบนเสื้อของทางแบรนด์นั้นแล้ว
ซึ่งทางบริษัทได้ทำหนังสือขออนุญาตอย่างเป็นลายลักษณอักษรมา
ค่ะ และตอนนี้ก็มีการจัดทำเสื้อจำนวนรวม หนึ่งพัน ตัว ค่ะ
กี่ตัวนะ หนึ่งพันตัว ไม่เยอะนะ พันตัวอ้าวทั้งนี้บริษัทผู้จัดทำ
ยังได้ตกลงจะมอบเงินรายได้จากการขายเสื้อตัวนี้ ร่วมบริจาคทำบุญให้กับทางวัดบ้านไร่อีกด้วย
คือต้องเรียกว่าซื้อหรือว่าเรียกว่าเช่าบูชาดิ ซื้อเสื้อ ซื้อแล้วกัน
คือก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวที่ที่เขาปล่อยภาพนี้ออกมาแล้วแล้วมันก็เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันมากเลยในโลกโซเชียลว่าตกลงแล้วมันจะเป็นยังไง
สุดท้ายตอนนี้เขามีการขออนุญาตแล้วเขาบอกว่ารอดูว่าในสัปดาห์นี้

ซึ่งมีการขออนุญาตเรียบร้อยแล้วแล้วก็รายได้จากการขาย
เดี๋ยวจะสมทบทุนกับทางวัดบ้านไร่ด้วย
แบรนด์นี้ตอนแรกผมได้ยินมาโอ้นึกว่าเป็นแบรนด์ไทย

ไม่ใช่ไปเปลี่ยนรองเท้าลาขึ้นก่อนไป

เรื่องของทางศาสนาแล้วก็เรื่องแฟชั่นก็เป็นไปได้
แต่ยังไงก็ดูที่เหมาะสมแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ